รีบไปที่ขอนแก่นก่อนเพราะว่าชาวบ้านเขาบอก
พบเจอโครงกระดูกโบราณอุ้ยมันเป็นยังไงเยอะแค่ไหนไปดูกันนะ
มาเป็นฟันเลย โอ้โหมากมายหลากหลาย

การคำชมพูค่ะอยู่ที่หมู่บ้านแวงน้อยตำบลแวงน้อยอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น
ที่แห่งนี้เพราะว่ามีการพบโครงกระดูกโบราณแล้วยังมีพวกเศษเครื่องปั้นดินเผาที่คาดว่าน่าจะเป็นหม้อดินไหดินอีกมากมาย
ซึ่งคุณผู้ชมค่ะคุณณัฐการเนี่ยบอกกับทีมข่าวเราว่าสมัยก่อนบริเวณนี้จะเรียกว่าโนนสาวเอ ซึ่งตัวเธอเองก็ซื้อที่นาผืนนี้มาตั้งแต่เมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีก่อนหน้านู้น ครับ
จนกระทั่งสัปดาห์ที่ผ่านมารู้สึกแปลกๆอะ ความรู้สึกมันแปลกๆก็เลยคิดว่ามันมีอะไรไม่สบายใจยังไง
เลยไป หา ร่างทรง พระแม่อุมาและท้าวเวสสุวรรณ พร้อมทั้งถ่ายโฉนดที่ดินให้ร่างทรงดูด้วย เต้า โท มือถืออ่า
ครับ ว่า ร่างทรงเห็นเท่านั้นแหละบอกเลยว่า ที่ดินที่นาผืนนี้มีโครงกระดูกมนุษย์อยู่อาศัยอยู่
เป็นแม่ย่าผมหอม กับพ่อ ปู่ คำแสนแล้วทั้ง สองท่านบอก อยากจะ ขึ้นมาเพราะว่ารอคอยลูกมานานแล้ว เพิ่นว่า หา คน มาเอาอุ่นที่ออก เต็มเลยบัดนี้ย่างไปเฮ้ย อืม
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะเธอบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นนิมิตหมายอันดีเพราะเธอเองก็ตั้งใจจะเคลียร์พื้นที่เพาะปลูกนี้อยู่แล้ว
ก็เลยได้นิมนต์พระสงฆ์ค่ะให้มาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแม่ย่าผมหอมและพ่อปู่คำแสน
แล้วก็เริ่มดำเนินการขุดค่ะ ขุดขุดขุดนะคะแต่พอวันที่จะขุดนะคุณ มันมีเรื่องเกิดขึ้นก็คือ ค่ะ
อีกาบินมา บิน มาจับที่มือแบ็คโฮ เนี่ยเกาะอยู่แบบเนี้ยเออแล้วก็สักพักหนึ่งถึงจะบินวนไประหว่างต้นไม้สามต้นที่อยู่กลางทุ่งนา นี่นี่ นี่ นี่ บินมาแบบเนี้ย เออ
แล้วก็ลงมาจิกมือแบ็คโฮอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับส่งเสียงร้องแข่งกับเสียงรถแบ็คโฮตอนทำงานคุณคิด ดู อ๋อ เหรอ
คุณนัฐกาลเห็นแบบนี้ก็เลยโทรหาร่างทรงค่ะ
โดยร่างทรงบอกว่าให้แบ็คโฮลทำงานเบา
เพราะตอนนี้ใกล้จะขุดเจอโครงกระดูกแล้ว

ไม่ใช่หมายถึงว่าเดี๋ยวจะไปขุดเจาะเจอกระดูก
แล้วจังหวะนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยค่ะเห็นเห็นกระดูกลักษณะขาวสวยงามนะคะ
ซึ่งนอกจากจุดที่ร่างทรงบอกว่ามีโครงกระดูกแล้ว

ยังพบข้าวของเครื่องใช้ต่างอยู่ใต้ดินอีกเยอะ

ทับกันอยู่เป็นร่างของแม่ย่าผมหอมกับพ่อปู่คำแสนนะ

เดี๋ยวรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบ
แล้วยืนยันตามขั้นตอนว่าเป็นโครงกระดูกโบราณสมัยไหนยังไง
ผมว่าดีที่สุดนะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาเช็คดูนะ
นี่ค่ะอาจจะเป็นวัตถุโบราณที่น่าสนใจ

แต่หลังจากที่พบโครงกระดูกแล้วนะคะ
ก็มีชาวบ้านบุกเข้ามา
บุกเข้ามาทำพิธีหาอะไรไปเสี่ยงดวงในยามวิการ
เนี่ยเห็นเป็นรูปฟันนี่น่ากลัวนะ
ฟันนี่ชัดเจนเลยนะคะเราไม่รู้กี่ร้อยปีอะ
ทีนี้ชาวบ้านที่บุกมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
อยากจะรู้เหมือนกันไงว่าโครงกระดูกโบราณเหล่านี้จะให้โชคให้ลาบไหม
ถ้าถูกรางวัลเนี่ยก็อยากจะถูกแบบหลักล้าน
เออแต่ทีนี้คุณนัฐกาลทราบข่าวอย่างนั้น
ก็เลยรีบติดป้ายห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาบุกรุกพื้นที่
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียหาย ใช่เดี๋ยวจะมีหน่วยงาน
โดยเฉพาะกรมศิลปากรมาตรวจสอบนะคะ
ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบแล้ว ยังไง
บอกว่าน่าจะเป็นโครงกระดูกศพที่ตายมานานแล้ว
แต่ว่าถามว่ามันเกี่ยวข้องกับคดีคนหายไหม
ตำรวจบอกตอนนี้ไม่มีคดีเกี่ยวกับคนหายแจ้งเข้ามา
เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของคนหาย

ระหว่างความเชื่อกับเรื่องของวิทยาศาสตร์
ก็ต้องทำควบคู่กันไปนะคะ
เออเนี่ยเราไม่รู้จริงว่าใต้ดินมันมีอะไรซ่อนอยู่
บางทีมันก็สัมผัสได้ด้วยความรู้สึกอะ รู้สึก

ยังไงดูแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ
เดี๋ยวใกล้ใกล้เดี๋ยวเราจะแวะมาใหม่ที่นี่

อาทิตย์นึงรู้สึกยังรู้สึกขนลุกอยู่เหมือนกัน